อดีตพนักงานบริษัทเครือข่ายมือถือ
ขโมยบัตรเติมเงินจากคลังสินค้า
แล้วก็เอาออกมาขายซึ่งสร้างความเสียหายนะคะไปกว่า สองร้อย ล้านบาท
คุณผู้ชมเรื่องนี้นะคะก็ทางพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มค่ะ
ได้นำเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มนายนเรศจำนง
และนางสาวพัชรลักษณ์แหวนวง
สองคนนี้เป็นอดีตพนักงานเครือข่ายมือถือ
ก็ถูกจับในฐานะเป็นผู้ต้องหารักทรัพย์นายจ้างและฟอกเงินด้วยค่ะ
เพราะว่าไปร่วมกันขโมยบัตรเติมเงินโทรศัพท์
จากคลังสินค้าออกมาขายเสียหายไปกว่าสองร้อยล้านบาท
ตำรวจก็ไปค้นบ้านที่จังหวัดสระบุรี
นะคะพบนายนเรศและภรรยากำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน
ก็แสดงตัวแล้วก็ยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากการทำผิดนี่แหละค่ะมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
แล้วก็เข้าจับกลุ่มนางสาวพัชรลักษณ์ผู้ต้องหาอีกคนนึง
คอนโดมิเนียมย่านบางนายึดทรัพย์สินมาได้หลายล้านบาทเหมือนกันนะคะ
สาเหตุจากการจับกลุ่มในครั้งนี้ก็เพราะว่า
ให้ช่วยตรวจสอบหลังบัตรเติมเงินใบละหกสิบบาทและหนึ่งร้อยบาท
จำนวน สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นใบ เยอะมากๆนะคะ
ซึ่งรวมแล้วมูลค่า สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท

พบว่านายนเรศเนี่ยเป็นผู้ที่สั่งผลิตบัตร
แล้วก็นางสาวพัชรลักษณ์เป็นผู้ที่เรียกสินค้าได้ขโมยบัตรเติมเงินออกจากคลังไป
ไปขายให้กับร้านค้าปลีกในหลายที่เลยนะคะแล้วทำมานานแล้วด้วย
ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เงินไปมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
จนกระทั่งเมื่อต้นปีหกสาม สองคนก็ลาออก
คือเป็นการชิงลาออกไปก่อนที่บริษัทนั้นจะตรวจพบความผิดปกติค่ะ
ผู้ต้องหาก็เอาเงินมาแบ่งกันนายนเรศเนี่ยได้ไปร้อยล้านนะคะ
นางสาวพัชรลักษณ์ได้ไปสี่สิบหกล้าน จากนั้นก็เอาเงินที่ได้เนี่ย
ก็ไปแปรสภาพเป็นทรัพย์สินอย่างอื่น ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐานมาเรื่อยอะค่ะ
จนกระทั่งนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องผู้ต้องหานะคะ
แล้วก็ขยายผลสืบหาความเชื่อมโยงไปยังพ่วงขบวนการรายอื่นด้วย
แล้วตรวจสอบเส้นทางการเงินเพื่อที่จะติดตามยึดทรัพย์สินต่อไป
โอ้โหสองข้อหาเลยนะคะ ฟอกเงินด้วยนะคะ
โอ้โหแล้วตำรวจไม่เชื่อว่าทำสองคนอะนะคะ
เพราะว่ามูลค่ามันเยอะมากจริงค่ะ